เรื่องนี้ค่ะเรื่องของการตามหานะคะ
เด็กชายวัยสิบห้าปีขี่รถจักรยานยนต์ข้ามเพื่อที่จะไปหาพ่อ
แล้วก็ถูกน้ำซัดหายไปแล้วตามหาสี่วันเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้เจอร่างแล้วนะคะ
คือน้ำเนี่ยซัดไปติดอยู่ใต้ก้อนหินค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะนายสรวิทย์ศรีสืบพันธ์นักเรียนวัยสิบห้าปีชาวลบบุรี
ที่มาช่วยพ่อทำงานนะคะที่บริเวณที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำพระจันจื่อ
อยู่ที่อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมิ
แล้วเขาจะขี่รถจักรยานยนต์นะเพื่อที่จะข้ามไปหาพ่อที่ทำงานอยู่ตรงข้ามฝ่ายอะค่ะ
ขากลับฝนมันตกหนักกระแสน้ำแบบนี้ค่ะ
มันขึ้นสูงแล้วไหลแรงแล้วพัดซัดเอาทั้งคนทั้งรถจมหายไป
ตอนเที่ยงของวันที่สิบกันยายนตรงนี้ก็เป็นจุดอันตรายเลยนะคะ
ตำรวจทีมกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมานักประดาน้ำช่วยกันค้นหาข้ามวันข้ามคืน
จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาต้องหยุดการค้นหาชั่วคราวเอาเครื่องจักรออก
เพราะว่าเขาไปเจอรอยร้าวตามแนวคันดิน
กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่แล้วเคลื่อนย้ายเอาเครื่องจักรขึ้นที่สูงก่อน
เมื่อวานนี้เนี่ยกรมชลประทานก็วางแผนใหม่นะคะปิดทางน้ำเพื่อจะได้หาง่ายขึ้น
ก็ใช้เวลาค้นหาประมาณสามสิบนาทีเจอค่ะ
คันที่นายสรวิทย์ขับขี่นั่นแหละค่ะถูกกระแสน้ำซัดเข้าไปซุกอยู่ที่
โมงก้อนหินขนาดใหญ่ห่างจากสันอ่านประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะคือพัดเข้าซอกพอดี
มันซัดเข้าไปอยู่ใต้ก้อนหินเลยแบบนี้ถึงหาไม่เจอไงคะครับ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีกำลังใจนะคะแล้วค้นต่อค้นค้นค้นค้นจนไปเจอเศษเสื้อผ้าของนายสรวิทย์ที่ใส่ไว้ในในวันเกิดเหตุ ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยระดับน้ำมันเริ่มขึ้นสูงเรื่อยก็ต้องหยุดก่อนหยุดเอาไว้ก่อน
จนกระทั่งวันนี้ค่ะวันนี้เนี่ยก็มารวมพลแล้วค้นหาอีกครั้งหนึ่งตอนสิบโมงเช้า
อยู่ใต้ก้อนหินใหญ่ถูกหินทับอยู่นะคะ
ซึ่งจุดที่พบศพอยู่ใกล้กับจุดที่เจอรถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ

ก็นำร่างขึ้นมาแล้วก็ประสานโรงพยาบาลทรัพย์ใหญ่
ชาวลบบุรีที่เสียชีวิตจากการถูกน้ำซัดไปนะคะ ครับ